มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเหมือนกันที่ก็สร้างรอยยิ้มให้กับชาวเน็ตนะคะ
คราวนี้เป็นพลังของครอบครัวกันบ้างค่ะ
คุณพ่อป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน
แล้วก็พยายามนะคะที่จะกายภาพพยายามจะออกกำลังกาย
ทำให้สาวๆในบ้านแล้วก็ลูกๆเนี่ยนะคะ ร่วมใจกันทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
ท่าแรกท่า โบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว อย่า เถียง
ต่อจากนั้นก็ สะบัดแขน ซ้าย

ทั้งลีลาทั้งทรงผมแล้วก็การเรียงแถวนะคะ
แสดงถึงกำลังใจที่หนักแน่นของครอบครัวครอบครัวนี้จริงนะคะ
คลิปวิดีโอนี้มีความยาว สอง นาที สามสิบเอ็ด วินาทีค่ะ
เป็นผู้หญิงหกคนนี่แหละค่ะมัดจุกสองข้าง

ชวนผู้ป่วยชายที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในบ้านออกกำลังกาย
ซึ่งก็มีผู้เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
นางสาวอุบลรัฐยิ่งใหญ่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวตำบลนาศาลอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
เจ้าของเฟซบุ๊กก็เล่าว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนในครอบครัว
ซึ่งก็มีคุณแม่เนี่ยคือนางลำพึงยิ่งใหญ่อายุ หกสิบเอ็ด ปี
พร้อมกับลูกห้าคนพากันเต้นประกอบจังหวะเพลงนะคะ
เพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับคุณพ่อ
คือนายรัฐยิ่งใหญ่อายุหกสิบสองปี
ป่วยเป็นเชื้อราในปอดนะคะ
ทำการผ่าตัดปอดทั้งสองข้างมาสองครั้งในรอบหนึ่งปี
ทำให้มีอาการเหนื่อยง่ายไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้
แต่ว่ายังคงนั่งแล้วก็พยายามเคลื่อนไหวร่างกายอยู่นะคะ
ทำให้พยายามได้ออกท่าทางขยับร่างกายประกอบเพลงตาม
มีร่างกายทำการเคลื่อนไหวนะคะ
ก็จะทำให้ป้องกันการเป็นโรคกดทับค่ะ
ที่ผ่านมานะคะคนในครอบครัวก็มีความหวังว่า
ผู้เป็นพ่อเนี่ยจะสามารถกลับมาเดินได้
แล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่ง
เพราะผู้ป่วยมีความตั้งใจพยายามดูแลตัวเองนะคะ

แม้ว่าจะมีอาการเหนื่อยง่ายก็ตามค่ะ
ลองสังเกตดูคุณพ่อพยายามโยกแขนเห็นไหมคะ

น่ารักมากนะคะก็เห็นถึงความตั้งใจแหละ
มีอายุประมาณนึงเล็ก แต่ว่าก็มีความตั้งใจแบบกระชากวัย ค่ะ

ลูกเองก็ได้เรื่องสุขภาพไปด้วยนะทางอ้อมด้วยนะ
กิจกรรมครอบครัวสารสายใยสัมพันธ์ให้แน่นแฟนมากยิ่งขึ้นนะคะ